เสพติดนั้นปราบรามกันทุกวันก็ยังไม่หมดสักที
พอเปลี่ยนรูปแบบไปตำรวจก็ต้องตามไปสืบไปสอบกันมากขึ้นนะครับ
ไปใส่ในกล่องนมแล้วก็ไปตะเวนส่งลูกค้าเสมือนเป็นคนส่งนม

เนี่ยฮะแปดแสนกว่าเม็ดโอ้โหนะฮะแล้วก็ไอซ์อีก
กิโลปืนอีกสี่กระบอกผู้ต้องหาได้แปดคนทีเดียวนะครับ
ฮะเป็นภาพบรรยากาศที่เขาก็แถลงข่าวการจับกลุ่มนะฮะ
เจ้าหน้าที่สาธิตวิธีการที่แก๊งค้ายาเนี่ยยัดยาบ้าใส่ใน
กล่องนมระหว่างการแถลงข่าวในการจับกลุ่มคดีนี้นะครับ
เป็นคดียาเสพติดรายใหญ่เจ็ดคดีผู้ต้องหาแปดยาบ้า
อีกแปดแสนสองหมื่นเมตรไอซ์ห้ากิโลกรัม นะฮะแล้วก็อาวุธ
ปืนสี่กระบอกนะครับกระสุนหกสิบเก้านัดแล้วก็ยึดทรัพย
ได้สองรายการมูลค่าเก้าหมื่นห้าเป็นเครือข่ายของนาย
พงภูเบศสถานอุ่นแล้วก็นายนัทพงศ์คำเพ็งในเขต
ตำบลทุ่งยั้งอำเภอลับแหล่ที่อุตรดิษฐ์นะครับ
จากการสืบสวนทราบว่านายพงภูเบศนั้นมีพฤติกรรม
ลอบจำหน่ายยาบ้าแล้วก็เป็นผู้เก็บยาเสพติดให้
เครือข่ายของนายอมรรัฐยังเย็นหรือว่ามดนะฮะ
บุคคลตามหมายจับคดียาเสพติดของศาลจังหวัดอุต
รดิต ซึ่งตอนนี้ทางด้านของนายอมรรัฐหรือว่ามด ทุ่ง
ยั้งเนี่ยนะฮะก็ยังหลบหนีไปอยู่ตามแนวชายแดนเพื่อน
บ้านจากการตรวจค้นในบ้านพักพื้นที่หมู่สามตำบลทุ่ง
ยังพบเป็นกล่องนมจำนวนมากแล้วก็ยาบ้าพร้อมกับเครื่อง
ชั่งนะใส่เป็นแพ็คใส่ถุงเอาไว้นายพงภู
ก็นำยาบ้าใส่กล่องนมเป็นแพ็คซิลอย่าง
ดีนะฮะเหมือนเป็นนมกล่องนมที่เอาไปส่งตามลูกค้านี่
แหละนะแล้วก็ใส่รถอีซูซูสีแดงทะเบียนบ่อใบ
ยอยักษ์หนึ่งเก้าเจ็ดสามพิสุนโลกสภาพสมโซ
มหน่อยเหมือนคนแบบขับรถส่งของนะตบตาตำรวจ
บตาคนไม่อยากให้มีคนสังเกตอะไรแล้วก็นำไปวางตาม
จุดต่างให้กับเครือข่ายสุดท้ายไม่รอดนะฮะถูกจับ
กลุ่มได้แล้วก็ขยายผลกวาดล้างผู้ต้องหาทั้งหมดถูกแจ้
ข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครอง
เพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุน
ปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็เสพยาเส
ติดให้โทษประเภทหนึ่งก็คือยาบ้าโดยผิดกฎหมายก็นำตัว
ทั้งเจ็ดคนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป